คุณผู้ชมครับบ้านกกอกวุ่นไม่เลิกสักทีนะฮะ
ถึงแม้จะมีการนำตัวทุกคนในครอบครัวไปเข้าเครื่องจับเท็จ
ใช่นะก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นคนร้ายตัวจริง
นะฮะแต่มันมีข่าวว่าเดี๋ยวตำรวจจะมีการออกหมายจับคนร้ายแล้ว
นักข่าวก็พยายามจะไปถามลุงพล รู้สึกยังไงบ้างลุงพล ค่ะ

ลุงพลฝากให้ยูทูปเบอร์มาบอกกับนักข่าวว่า
ของงดสัมภาษณ์ผ่านสื่อหลักสองเดือน
มีอะไรเดี๋ยวจะเจรจาพูดคุยผ่านยูทูบเบอร์เท่านั้น

เนี่ยเอาโทรศัพท์เอามือถือไปจอดลุงพลนะเต็มไปหมดเลย

ตามแต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวล
ลุงพลได้ยินลุงพลรับรู้เพราะนั่งหันหลังอยู่
นักข่าวพยายามไปขอสัมภาษณ์แต่ยูทูบเบอร์บอกว่าไม่
ขอความเป็นส่วนตัวด้วยของงดสัมภาษณ์อย่ามาแตะต้องอย่ามาเข้าใกล้

โอ้โหมันก็วุ่นวายบานปลายมากมายเหลือเกิน
ห้ามโดนตัวกันอย่างนั้นอย่างนี้นะ

ลุงพลลุงพลก็ไม่ตอบเลยนั่งก้มดูในมือถืออย่างเดียวเลยครับ
ลุงพลนะฮะเมื่อวานนักข่าวก็เลยต้องตะเวนดูซิ
รอบบ้านลุงพลมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะฮะ
ก็เงียบนะนะฮะเนี่ยฮะค่อนข้างเงียบ
เจ้าของบ้านก็ไม่อยู่บรรดายูทูบเบอร์ก็ไม่อยู่เหมือนกัน
มีเพียงคนที่เดินทางไปกราบไหว้นะฮะรูปปั้นของพญานาคาราช
นะพ่อปู่ยศสุวรรณาคาแล้วก็แม่นางตะเคียนโสระพีนะฮะ
ก็บางตาแหละครับนะฮะแล้วก็มีคนงานก่อสร้าง
ยังก่อสร้างไม่เสร็จก็ยังทำงานกันไปนะฮะ
ทีมข่าวเนี่ยหลังจากที่มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
เรื่องของที่ลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะฮะ

มีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านที่บ้านกกอก

ตอนนี้ยูทูบเบอร์ไปปักหลักในหมู่บ้านแล้วนะ

ชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยตอนนี้มันทำให้หมู่บ้านฉันวุ่นวายเหลือเกิน
การทำงานของยูทูบเบอร์เนี่ยมันคุกคามชีวิตประจำวันของชาวบ้าน

บางคนเอากล้องไปถ่ายชีวิตของชาวบ้านกันหมด

เวลาสัมภาษณ์ชาวบ้านก็พูดความจริงแต่กลับถูกแฟนคลับด่ากลับมา

ฉันอยากชีวิตจะมีชีวิตปกติเหมือนแต่ก่อน อะไปฟังเสียงชาวบ้านสะท้อนเรื่องนี้มาหน่อยฮะ ค่ะ คำว่าวุ่นวายเนี่ย มันมันยังไงล่ะมันมันเหมือนกับคุกคามเรา สมมุติว่าชีวิตประจำวันเราเนาะตื่นมาเราต้องไปทำงาน เราต้อง
ทุกวันเลยที่ถ่ายอะมันเหมือนกับทำอะไรแล้วก็มีคนแบบ มาเพ่งเล็งมาจับตามองเราตลอดประมาณนั้นอย่างอย่างอย่างถ้ามามาสัมภาษณ์เราเนาะ ถ้าสมมติว่าไม่ถูกใจเนี่ย
ด่าเลยนะ พวกเอฟส่ง เอฟ ซี ของเขาอะโอ้โห ทัวร์มา ทัวร์มาเต็มเลย
ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาออกจากพื้นที่ เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
เขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร มันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาอ้าง
แต่ว่าเราเดือดร้อนที่ที่เขารู้จักหมู่บ้านกกอกน่าจะเป็นกับน้องนักข่าวมากกว่ามั้งคะ
เพราะว่าช่วงเป็นข่าวของน้องชมพู่ทีแรกก็มีแต่นักข่าวเนอะ

มันออกทีวีไงคนเห็นทั่วประเทศเนอะ
ถ้าจะทำอะไรก็ให้อยากให้ขออนุญาตบ้าง

วุ่นวายแบบ อยากให้เขาน่ะ ออกไปจากหมู่บ้านจะดีกว่า
ทำอะไรก็ไม่สะดวก เหมือนมีอะไรมาสอดแนมอยู่ตลอดอะ
ตำรวจก็ทำงานยาก อยากทำอะไรก็ ยากนะ
ส่วนมาก ยูทูปน่ะมันจะเยอะกว่าคนบ้านกอกแล้วนะ
จากเรื่องคดีการเสียชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
มันก็กลายเป็นซีรีส์บ้านกอกไปแล้ว
ชาวบ้านจะทำอะไรก็มีคนไปตามถ่ายซื้อกับคงกับข้าวไปรับลูกก็ตามถ่าย
ความเป็นส่วนตัวมันก็หายไปค่ะชาวบ้านก็อย่างที่บอกว่าออกไปได้ไหมนะฮะ
แบบนี้คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเรื่องราวนี้ยังไม่จบ
เราก็รอเรื่องของคดีความกันต่อนะแต่คุณอุ๊บสิครับ
คุณอุ๊บวิริยะคนเคยรักกันกับลุงพลเคยหางานให้ตอนนี้เตรียมฟ้องลุงพลแล้วนะครับ

ก็มีการเอาภาพเอาชื่อไปใส่ในโปสเตอร์รับบริจาคทำบุญผ้าป่า
ผ่านบัญชีของนายชัยพลวิพา
มีชื่อกรรมการอีกสามคนเอาไว้สำหรับทอนเงิน
จนมีคนหลงเชื่อโอนเงินไปร่วมทำบุญจำนวนมาก
ซึ่งลุงพลได้เงินไปอันนี้คุณอุ๊บบอกนะครับคุณผู้ชม
โดยในโปสเตอร์มีรูปคุณอุ๊บเห็นไหม
ยืนอยู่กับหมอปลาแล้วก็คุณน้ำแล้วก็ทนายโนบิตะนะฮะ
แต่ไม่มีการขออนุญาตในการใช้รูปเจ้าตัวก่อน
คุณอุ๊บบอกว่าเตรียมฟ้องนะฮะนี่บัญชีผ้าป่าธนาคารนะครับ
ส่วนความคืบหน้าในคดีของน้องชมพู่หลังจากมีการนำครอบครัวของ

คุณลุงพลคุณป้าแตนไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้ว
ดิฉันรออยู่นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลการแปรค่ากราฟ
ต่างออกมาจะเป็นยังไง
ตอนนี้คุณก็รอแล้วผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศก็รอ
เมื่อคืนมีคนอินบล็อกมาถามผมรู้หรือยังรู้หรือยังใครเป็นคนทำใครเป็นผู้ต้องหา

ยังไม่ทราบนะมีรายงานว่าประมวลผลตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว
แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกด้วยว่าพบกราฟมีหนึ่งคนที่มีพิรุษ

ไม่ได้บอกชื่อมีหนึ่งคนมีพิรุษ
ซึ่งจะมีการส่งเอกสารทั้งหมดให้กับคณะพนักงานสอบสวน
ไปประกอบหลักฐานอื่นเข้าที่ประชุมคดีที่มี
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธาน
ย้ำมีหนึ่งคนแล้วที่เป็นพิรุษนะครับ
คุณแต่พอกราฟมันออกมาเป็นแบบนี้แล้ว
อันนี้มันจะเป็นหลักฐานในการจับตัวคนร้ายได้เลยไหม
คือต้องบอกว่าอย่างที่คุณพูดนี่แหละ
จะพิจารณาว่าหลักฐานทั้งหมดมันเพียงพอหรือเปล่าในการออกหมายจับ
ต้องลุ้นว่าหลักฐานที่ตำรวจทำงานมาแปดเดือนเนี่ย
ทั้งหมดทั้งมวลรวมทั้งกราฟของหนึ่งคนนั้นเนี่ย
มันจะเพียงพอมัดคนร้ายได้ไหม
แล้วจะปิดคดีในสิ้นเดือนนี้ได้หรือไม่
ก็คือหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจเก็บมาตลอด

รวมถึงผลจากการแปรกราฟที่บอกว่ามีพิรุษต้องเอาทั้งสองสิ่งมาประกอบ
ร่วมกันนะฮะแล้วก็ต้องสรุปอีกทีหนึ่ง
เพียงพอไหมในการที่จะมัดตัวคนร้ายของคดีนี้

แล้วก็เรื่องของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในบ้านเก่า